ครับ ต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้น
เอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหาเรื่องปราบโกงมากๆนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีการได้มีการปรับยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่นะครับ
เอ่อการนโยบายในการปราบโกงของเรานั้น ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ
จะมีทั้งหมดอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ คือการปราบโกงจากภายใน แล้วการปราบโกงจากภายนอก
การปรับโกงจากภายในนั้นคือหนึ่งนะครับเรามีการลงไปในข้อบังคับการพรรคนะครับ
ในเรื่องของการตรวจสอบสมาชิกพรรคหากมีการทำทุจริต หากมีการประพฤติผิดนะครับ
ทั้งทางจรรยาบรรณนะครับแล้วก็ถึงทั้งทาง จริยธรรมที่มีการทำผิดนะครับ
โทษของเรานั้นรุนแรงถึงการ ไล่ออกจากการเป็นสมาชิกพรรค
นั่นหมายความว่าหากสมาชิกท่านนั้นกำลังเป็นสสอยู่ คนนั้นจะถูกตัดสิทธิ์จากความเป็นสสทันทีนะครับ
อันดับที่สองนะครับในการเอ่อเรื่องของภายนอกนะครับ
ในการที่ปราบโกงจากภายนอกนั้น เราไม่ได้ฝากความหวังไว้กับหน่วยงานอิสระอย่างปปชแค่ผู้เดียว
เราจะให้ทางพี่น้องประชาชนมีส่วน เข้ามาตรวจสอบนะครับ ในโครงการต่างๆนะครับของภาครัฐ
เป็นระบบ Smart Contract ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
นอกเหนือจากนั้นครับ เราเปิดโอกาสระดับท้องถิ่นให้เข้ามาตรวจสอบการโกงด้วยนะครับ
สมมุติว่ามีการทำโครงการหนึ่งที่กำลังทำอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
ว่าจะเป็นการขุดลอกท่อหรือว่าจะเป็นการโครงการทำถนน
ก่อนจะส่งมอบงานเราจะปล่อยโอกาสให้กับประธานชุมชน
และให้คนอยู่ในชุมชนสามารถมาร่วมตรวจสอบการส่งมอบงานด้วย
ไม่ใช่ให้เฉพาะหน่วยงานภาครัฐตรวจสอบกันเองครับ
นี่คือนโยบายการปรับโครงของพรรคเพื่อไทยเบื้องต้นครับ